อยู่ที่เมียนมาตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ

เป็นไงครับเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์
มีปัญหานี้นี่สภาพอากาศปกติไหมครับ
ครับไม่มีฝนตกเลยครับตั้งแต่ที่ผมเดินทางมาที่เมืองมันดาเลประเทศเมียนมานะครับ
อากาศร้อนทุกวันครับมีแดดออกทั้งวันนะครับแล้วก็ไม่มีทีท่าของเมฆฝนเลยนะครับ
ตอนกลางวันเนี่ยอากาศจะร้อนอยู่ประมาณที่ สามสิบเจ็ด องศา
เซลเซียสนะครับส่วนตอนกลางคืนเนี่ยก็จะลดลงจากเดิมมาประมาณ สามถึงสี่ องศาเซลเซียส
อากาศน่าจะใกล้เคียงกับบ้านเรานะครับ
ค่ะ แล้วแฟนบอลล่ะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้จำหน่ายได้ประมาณ สามพัน ใบ
มีมาซื้อบัตรหน้าสนามเยอะไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยแฟนกีฬาฟุตบอลของเมียนมานะครับที่เดินทางมา
ในรอบรองชนะเลิศที่ย่างกุ้งนะครับตอนนั้นเนี่ยจะมีการขายตัวล่วงหน้า
แล้วก็มีการซื้อบัตรหน้าสนามกันเป็นจำนวนมาก
มาเรื่อยๆนะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดของทางประเทศเมียนมา
ประเทศเมียนมาจะหยุดติดต่อกันตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคม
จนถึงหกตุลาคมแล้วก็จะต่อในวันเสาร์และวันอาทิตย์ต่อเนื่องเลยนะครับ
อาจจะมีแฟนบางส่วนที่เดินทางไปยังจังหวัดใกล้เคียงหรือว่ากลับบ้านเกิดนะครับ
ตามความพร้อมของทั้งทีมไทยแล้วก็ติดตามข่าวของทางเมียนมาด้วยนะครับ
ขอความพร้อมของทั้งสองทีมที่ที่พอเข้าใจได้ในวันนี้หน่อยว่า

แล้วก็ทีมไทยบรรยากาศในการฝึกซ้อมกับนักเตะใหม่เป็นยังไงบ้างครับ
เท่าที่ดูนะครับบรรยากาศการฝึกซ้อมนักเตะทุกคนเนี่ยสามารถปรับตัวเข้ากันได้ดีนะครับ
กระทั่งนักเตะใหม่อย่างสุพจน์จดจำนะครับก็สามารถเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างดีนะครับ
ขณะที่เล่นอาจจะมีอาการไม่สมบูรณ์เล็กน้อยก็คือทริสตองโดนะครับวันนี้
ซองโดนั้นแยกออกอยู่กับเพื่อนนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ไม่ได้มีการบาดเจ็บมากนักครับ
ส่วน มานะครับเมียนมาเมื่อวานนี้มาฝึกซ้อมหลังจากทีมชาติไทยฝึกซ้อมที่สนามมันดาลาคีรีนะครับ
ก็ได้เห็นนักเตะที่อาจจะห่างหายจากทีมชาติไปบ้างอย่างคีรินหรือว่าทิยอโคโคนะครับ
ดูแล้วนักเตะเหล่านี้ค่อนข้างฟิตเหมือนกันนะครับ
และเชื่อว่าเกิร์สฟรีดริชน่าจะใช้สองปีเนี่ยเป็นผู้เล่นที่พร้อมที่จะทดแทนในเกมในชิงคัพรอบคัดเลือกนัดสำคัญที่เขาจะเจอกับสาธารณรัฐคีร์กีซในช่วงวันที่สิบตุลาคมนี้นะครับ
วันนี้เมียนมาเชื่อว่าน่าจะมาเปิดเกมรุกกับทีมไทยด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเมียนมาเองชุดนี้ต้องการที่จะสร้างความมั่นใจในการยิงประตูคู่แข่ง เพราะว่าในสายของเมียนมาในการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเมียนมายังยิงประตูได้ไม่ค่อยเด็ดขาดนะครับพวกเขาแพ้อินเดียไปแล้วก็
ไปชนะมาเก๊าสี่ประตูต่อศูนย์นัดที่เจอคีร์กิสถานหรือว่าสาธารณรัฐคีร์กิสเนี่ยจะเป็นแมตช์สำคัญของเขาเพราะว่า ถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่สามารถเก็บสามคะแนนได้โอกาสที่จะได้ไปเล่นรอบสุดท้ายที่ ยู เอ อี น่าจะน้อยนะครับวันนี้จึงเชื่อว่าเขาจะเรียกความมั่นใจครับ อืมก็น่าจะเป็นเกมที่ดีแล้วถ้าเกิดว่าคุณวิรวิทย์ได้บอกแบบนี้นะครับ ถ้าใส่เต็มที่ก็เป็นประโยชน์กับทางทีมไทยด้วยเช่นเดียวกันเพราะ ว่าจะมีโอกาสได้ได้ลองผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับสุพจน์จดจำด้วยซึ่งน่าจะอยู่ในข่ายที่จะเปลี่ยนค่ะ อืม ค่ะ

ชาวไทยนะครับมาร่วมชม เกมการแข่งขันนัดนี้ผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์นะครับหรือว่าใครที่เดินทางมาที่สนามแข่งขันนะครับก็หรือว่าชาวไทยที่อยู่ที่เมืองมันดาเลเนี่ยถ้าสนใจที่จะมาชมเกมก็สามารถเดินทางมาชมเกมการแข่งขันได้นะครับเพราะว่าบัตรในโซน away zone ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ที่บริเวณหน้าสนามครับ อืม เอาละขอบคุณมากนะครับคุณวิรวิทย์ครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับขอบคุณครับชัดเจนนะครับจาก คุณวิรวิทย์เจริญเชื้อเดี๋ยวคงมีบรรยากาศหลังเกมมาฝากกันด้วยนะครับ อะค่ะ